ไปติดตามคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่กันสักหน่อยนะครับ
เพราะว่ามันมีข่าวลือออกมาแล้วก็ยังจับตาดูข่าวลือนี้อยู่ว่าจะมีการออกหมายจับนะครับ
ภายในวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์แล้วก็มีกระแสเติมเข้ามาอีกว่า
จะมีการแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและอนาจารย์ศพ
ส่วนป้าแตนครับป้าแตนต้องโร่ไปแจ้งความแล้วล่ะครับ
เพราะว่ามีใครก็ไม่รู้นะครับไปเปิดบัญชีขอรับบริจาคครับ
กรณีที่โลกออนไลน์เรียกร้องให้ตรวจสอบบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การ
หรือว่าทกศของนางสาวสมพรหลาโพหรือว่าป้าแตน
หลังจากพบว่ามีการนำบัญชีส่วนตัวไปโพสต์รับบริจาคในชื่อ
เป็นชื่อบัญชีนะครับบัญชีทานบารมีช่วยคนดีพ้นทุกข์
เมื่อวานนี้ป้าแตนไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
กับพนักงานสอบสวนสพกกตูมที่มุกดาหารครับ
บอกว่าทราบเรื่องจากสื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับที่ส่งหลักฐานมาให้
คุณผู้ชมครับบัญชีทกศนี้เปิดมานานแล้วครับ
จึงไม่ทราบว่ามีคนนำไปแอบอ้าง
มีเงินเข้ามามากหรือน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้

พร้อมที่จะโอนเงินคืนให้กับคนที่โอนเงินมา
ถ้ามีหลักฐานสลิปการโอนมาแสดงนะครับ

เพราะเข้าใจว่าคนรักก็ต้องมีนะครับ

หากเห็นการขอรับบริจาคในลักษณะนี้

เพราะปัจจุบันป้ากับลุงพล
ไม่ได้เปิดรับบริจาคใดแล้วนะครับ

ข่าวลือเยอะจริงกระแสข่าวออกมานะครับ

แตนบอกว่าที่ผ่านมาลุงพลก็ถูกเพ่งเล็งมาตลอดนั่นแหละนะครับ

เพราะว่ามีคนคอยให้คำแนะนำ
ป้าแตนว่ายังไงลองฟังดูฮะ ป้าก็ไม่รู้จะคิดยังไงเหมือนกันนะเพราะว่ามันก็ออกมาตลอดอะเนาะ ก็รอให้มันถึงวันนั้น เหมือนกับเรา เราคิดว่า ถ้ามันถึงวันนั้นจริงๆอะเราค่อยหาทางสู้หรือทางแก้อะไรกันต่อไปถ้ามันโดนที่รู้
ก็คือเหมือนกับมีคนแนะนำเราดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยให้คำปรึกษาซึ่งแต่แต่ก่อนที่เราไม่เคยรู้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย คือไอ้กระแสที่ออกมา

คือเขาบอกว่าจะมี การออกหมายจับคนร้ายให้มันถึงวันนั้น

ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเล็งเห็นผล
และล่าสุดอาจจะมีการเพิ่มข้อหาฆ่าผู้อื่น
โดยเจตนาและอนาจารย์ศพด้วยนะครับ
มีคนไปถามลุงพลว่ากระแสข่าวนี้ลุงพลรู้สึกยังไง
ลุงพลบอกว่าไม่ได้กังวลอะไรนะครับพอ
ถามแบบนี้ซ้ำอีกลุงพลบอกว่าคำเดียวไม่รู้นะฮะนี่คือความเคลื่อนไหวจากบ้านกกอกครับ